เรื่องราวของมวยกันบ้างนะครับเราเริ่มต้นกันที่
แพนแปซิฟิกหลังจากที่เกิดปฏิเหตุหัวชนนะครับ

ศึกยอดมวยโลกนะครับที่ไทยรัฐถ่ายทอดสดเมื่อวาน
เป็นการชิงแชมป์ ไอ บี เอฟ แพนแปซิฟิก
รุ่นจูเนียเวลเตอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ที่ว่างอยู่ครับ

กลับมาชกหลังจากเรื้อเวทีไปกว่าเจ็ดเดือน
รองแชมป์อันดับสองชาวอินโดนีเซีย

ศีรษะชนกันในยกที่สองครับ
ทำให้ ผู้ท้าชิงชาวอินโดนีเซียนั้น
ศีรษะแตกแล้วก็ตามกฎเขาบอกนะครับว่า
ถ้าเกิดว่ายังไม่ถึงสี่ยก

ต้องชิงตำแหน่งกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ
หลงศึกก็บอกนะครับว่าเสียดายที่เกิดอุบัติเหตุ

เสียดายมากเลยครับ เสียดายมากครับซ้อมซ้อมมาดีมาก เสียดายว่าต่อยแค่ น้อยมากยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ก็ ยุติแล้วเสียดายมาก ก็คิดว่ามีนะครับ เพราะว่าเขาก็ยังเป็น รองอันดับ สองอยู่ผมเป็นอันดับหนึ่ง
ถ้ามีการชิงกันต่อไป มีการมีไฟต์ต่อไปคิดว่าก็น่าจะ มีการรีแมตช์ครับผม
ส่วนผลการชกในคู่อื่นนะครับทางเอกตะวันมกรุงเทพธนบุรีอุ่นเครื่องหกยกในรุ่นฟลายเวท